อากาศหนาวแบบนี้ไปสัมผัสลมหนาวกันต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
ยังพาไปอยู่ที่ภาคเหนือกันเพราะว่าภาคเหนือตอนนี้อากาศมันเย็นจริง
อยากให้ไปเที่ยวกันดิฉันก็ไปเก็บเรื่องราวน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของชาวไทยใหญ่มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมไปค้นหาพร้อมกันไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะสวยไหมคะคุณ โอ้โห
หมอกเยอะมากช่วงนี้นะคะไปที่บ้านผาบ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอน
หรือว่าเขาเรียกกันว่าชุมชนไทยใหญ่ทาวน์นั่นเอง
นักท่องเที่ยวเขาขนานนามกันแบบนี้เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่รวมกันเยอะมากค่ะ
เพราะว่ามีวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตแบบชาวไทยใหญ่ให้ได้ชมกันแบบจุใจเลยนะคะ
กำนันอมรคนเก่งแห่งบ้านผาบ่องเป็นคนพาดิฉันเนี่ยไปเที่ยวในหมู่บ้าน
สะพานไม้ไผ่ที่ทอดตัวยาวไปตามทุ่งนาเนี่ยค่ะสะพานนี้เกิดจากแรงใจของชาวบ้าน
ที่เขาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างด้วยเทคนิคการสารไม้ไผ่นะคะคุณ
สารไม้ไผ่แบบฝาบ้านชาวไทยใหญ่เลยแล้วก็กลายเป็นสะพานไม้ที่แข็งแรงมาก
เดินไปเซลฟี่ไปเมื่อสักครู่นี้คุณเห็นการแสดงไหม นั่นคือฟ้อนกิ่งกะลาแบบดั้งเดิม นะคะฮะ อ๋อเหรอ
ต้องใช้ผู้ชายเป็นคนแสดงด้วยนะและนี่ก็คืออาหารว่างของชาวไทยใหญ่
ที่เขานิยมทานกันก็คือถั่วจะมีทั้งถั่วกะละแปถั่วแปหล่อถั่วเปโยเยอะแยะมากมายนะคะ
แล้วก็มีของว่างที่ทำจากน้ำตาลอ้อยแล้วก็ถั่วคั่วงา เยอะมากสารพัดเรื่องราวและวิถีชีวิตแบบไทย
น่ากินนะน้องใบตอง น่ากินมากแล้วก็จิบชาร้อนๆเป็นชาพื้นบ้านของเขา
จะมีความหวานปลายลิ้นนิดนึงกับถั่วคั่วหอมๆสดๆใหม่ๆแบบนี้จุใจแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
อาทิตย์นี้ สอง ธันวาคมในรายการ โอ้ โห ไทยแล นด์ โอ้โ ห แม่
เที่ยงตรงนะคะ รายการที่เห็นแล้วมันต้องร้องโอ้โห สมชื่อจริง
ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงนะคะ นี่อะ